คุณผู้ชมคะตามข่าวกันต่อค่ะดูเวลาตอนนี้เจ็ดโมงสองนาทีนะคะ
หลายคนบอกว่ากำลังลุ้นกับภารกิจนี้แล้วก็เกาะติดข่าวนี้
เพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศจริง
เกี่ยวกับปฏิบัติการค้นหาลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยนะคะ
ที่ตอนนี้อีก ยี่สิบสาม ชีวิตกำลังค้นหาอยู่นะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะจะให้คุณผู้ชมฟังทางด้านผู้การเรือหลวง
ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือหน่อยค่ะ
เพราะว่าอะไรตลอดชีวิตของการเดินเรือมาเนี่ยสิบกว่าปีนะ
ผู้การเรือหลวงเนี่ยคือบอกว่า สิบสาม ปีเนี่ย
ที่ผมทำอาชีพนี้แล้วก็เดินเรือมาเนี่ยเนี่ย
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เจอคลื่นลมแรงหนักที่สุดในชีวิต
ผมยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
ซึ่งทางผู้การเองก็มีการประกาศแจ้ง
ให้ลูกเรือได้ทราบตลอดเวลาเลยนะคะ
ว่าทำอะไรตัดสินใจทำอะไร
เพราะว่ากำลังพลบนเรือเนี่ยมีทั้งทหารเรือประจำเรือหลวง

ซึ่งทางด้านนาวาโทพิชิตชัยเถื่อนนาดีผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
ก็บอกนะคะบอกว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะ
ยังมีความหวังลูกน้องทุกคนจะต้องรอด
เราทุกคนเนี่ยต้องไปต่อให้ได้
คนที่สูญหายเนี่ยจะต้องรอดทั้งหมด
คือก็ต้องยอมรับว่าทหารเรือเนี่ย
ถือว่าเป็นเป็นมนุษย์ที่บึกบึนแข็งแกร่ง อด ทนที่สุดเหมือนกันนะอึดมากใช่
การฝึกนี่โหดด้วย ถูกต้องค่ะ ลองฟังเสียงท่านหน่อยนะคะ พี่คิดอย่างเดียว
ทุกคนต้องกลับไปหาพ่อแม่ให้ได้ คำประกาศก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปนะครับตามตามที่เห็นข่าวว่าไฟมันดับเนาะ ประกาศสุดท้ายที่ประกาศพี่ก็จะ
ว่าเราจะกลับไปด้วยกันนะเราจะต้องสู้ไปด้วยกัน นี่ไงวินาทีสุดท้ายที่เขาได้ยินเสียงประกาศกันอยู่ตอนนั้น

เรื่องของกำลังใจมันเป็นเรื่องสำคัญจริงนะคะ
แล้วทางผู้การเรือหลวงเนี่ย
ยกตัวอย่างพันจ่าเอกณัฐี นาคมณี

เราเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วนะ
คือเขาบอกว่าตอนแรกอะพันจ่าเอกนาธีน่ะ

แต่สุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือมาได้

เป็นความหวังให้เห็นว่านี่ไง
สามารถเอาชีวิตรอดอยู่ได้
แล้วก็เชื่อด้วยนะว่าคนอื่น
ก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็จะต้องรอดกลับมาด้วยคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะคะทางด้านผู้การเนี่ย
ก็มีการเปิดเผยช่วงที่เกิดเหตุวิกฤต

พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตามลำดับทุกอย่างเลย
ทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่เรือเริ่มเอียง
ว่าเรือเริ่มเอียงผู้การเองอยู่บนสะพานเรือนะ

ผู้การเนี่ยจะคอยสั่งการจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ
ตอนนั้นทุกคนเครียดเงียบกันหมดเลย
แล้วก็ต้องพยายามกระตุ้นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กลับมา

ร้องเพลง ร้องเพลงเพื่อที่จะได้ไม่เครียด ครับ
จนกระทั่งเริ่มมองเหตุการณ์แล้วว่าเฮ้ย

หลังจากนั้นผู้การก็จึงประกาศชี้แจงกับกำลังพล
วิธีการที่จะเอาตัวรอดหลังจากที่เรือล่ม

อะไรที่อยู่กับตัวแล้วมันเป็นของหนัก
ถอดเสื้อผ้าทิ้งของมีค่าเอาไว้
แล้วใช้วิธีลอยตัวจับกันเป็นคู่บัดดี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผู้การเองยังอยู่บนสะพานเรือนะ

การที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยจะเห็นภาพกว้าง

ว่าลงไปจากเรือสละเรือกันหรือยัง

และคนสุดท้ายที่ตัดสินใจสละเรือคือตัวผู้การค่ะ
คือเอาง่ายจะต้องให้ลูกน้องให้กำลังพลเนี่ย
คือเหมือนกับแบบได้ลงไปก่อนออกให้หมดก่อนนะคะ
แล้วตัวเองถึงจะสละเรือตามมา
ส่วนอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชม
พันจ่าเอกธวัชชัยเตรวัตร
เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ประจำเรือหลวงสุโขทัย

มือขวาท่านเป็นแผลตรงนิ้วหมดเลยเหรอ
ขวาด้านขวาหมดเลยสี่นิ้วน่ะ

คือคนที่พยายามที่จะไปปิดประตู
ไม่ให้น้ำทะเลมันทะลักเข้ามาในเรือ
อ๋อเมื่อกี้ท่านท่านทำท่าเหมือนง้าง

แล้วมือที่เป็นแบบนี้คือมันโดนหนีบด้วยคุณผู้ชม

บอกว่าตอนนั้นใต้ท้องเรือน้ำไหลเข้ามาเต็มใต้ท้องเรือเลย

แล้วปลุกกำลังพลในห้องนอนนะให้ขึ้นไปด้านบนให้หมด

คือพอเห็นสถานการณ์แบบนี้แล้ว

ล็อกประตูไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเพิ่มที่ชั้น๓
ซึ่งตรงจุดชั้นสามน่ะเป็นห้องทำงานนะ
แล้วตอนนั้นน่ะระดับน้ำอะอยู่ที่อกแล้วอะค่ะ อืม

ใช่ต้องปลดเสื้อชูชีพออกค่ะ
แล้วก็ดำแล้วมุดลงไปปิดประตูไม่ให้น้ำเนี่ย

แล้วมือแบบก็โดนหนีบทั้งมือและนิ้วอะนี่คือสาเหตุไง
ที่ทำให้นิ้วขวาแตกแล้วมือขวาก็ต้องใส่เฝือกด้วยค่ะคุณผู้ชม

ใช่เพราะว่าจังหวะนั้นที่บอกพยายามปิดประตูแล้ว
นะเรือเจอคลื่นแล้วเกิดแรงเหวี่ยงดันน้ำออกมาไง
ตัดสินใจกับน้องที่อยู่ด้วยกันตรงนั้นว่าเฮ้ยมันปิดประตูไม่ได้แล้ว
คือต้องหนีออกมาแล้วอะหนีออกมาแปลว่าไม่มีคนไปปิดประตูแล้ว
น้ำมันก็ทะลักเข้ามาทะลักเข้ามาสุดท้ายเรือจมไง

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ ลองนึกดูว่านี่คือเรือรบนะ
เรือรบนะ เจอคลื่น สี่เมตร เอน น้ำเข้าเรือ แต่นี่คือเรือรบอืม ค่ะเอียง อืม
ถ้าหากว่าเรือลำนี้ไปโดนยิงขณะออกปฏิบัติการ ไปชนหินโสโครก
ไปชนอะไรที่อยู่ใต้ท้องทะเลเนี่ย อันนี้ยังพอเข้าใจได้ว่าน้ำทะลักเข้า ครับ
แต่นี่คือพอเรือเอ็นปุ๊บน้ำเข้าสูบน้ำออกไม่ได้อืม

ข้อมูลทั้งหมดนี้คุณผู้ชมอยากให้ฟังทหารรุ่นแรกของเรือหลวงสุโขทัย
ท่านเล่าเล่าย้อนเลยนะ ตั้งแต่สามตั้งแต่สองห้าสามศูนย์ตอนที่รับมอบเรือลำนี้มาจากสหรัฐอเมริกา ครับ
นี่ท่านเอาโมเดลมาให้ดูเลย โอ้ดีอธิบายตามโมเดลอย่างนี้เข้าใจ
ต่อให้ผ่านมากี่ปีท่านยังจำได้ว่าเรือลำนี้เป็นยังไงลองฟังท่านหน่อย
น้ำเข้าอย่างใด เพราะว่าน้ำเข้าห้องเครื่อง ห้องเครื่องมันยังมีอันนี้ไอ้ต่อ ต่อนี้ที่ไอ้ ต่อไอเสีย เพราะไอ้น้ำจะเข้าต่อไอเสียเนี่ย มันเปลี่ยนไปไม่ได้ เปิดไว้ก่อน
ได้ยินไหมคุณผู้ชมพ่อบอกพ่องงน้ำมันเข้าได้ยังไง
อันนี้ที่เอามาให้ดูและอธิบาย
เรือนี้เป็นเรือจำลองที่ทำมาจากก้านไม้ขีดนะคุณผู้ชม ใช่ครับ
แล้วก็บอกแบบแต่ละจุดของเรือน่ะว่าจุดไหนเป็นยังไง
ท่านนี้คือพันธาเอกอุดมชัยชนะอายุหกสิบปีแล้ว
เป็นนายทหารนอกราชการครับ

จากไม้ขีดไฟนะแล้วก็เล่าความหลังเมื่อครั้งเคยประจำการอยู่ในเรือ
หลวงสุโขทัยคนถ่ายคือลูกสาวของท่านครับ
พันจ่าเอกอุดมเนี่ยเป็นทหารเรือที่ไปฝึกทหารสหรัฐ
ต่อให้ผ่านมาสามสิบห้าปีแล้วทุกความทรงจำยังแจ่มชัดเลยนะ
จำได้ทุกพื้นที่ของเรือหลวงสุโขทัย
ท่านบอกเองว่าเรือหลวงสุโขทัยเป็นเรือที่มีสมรรถนะสูงที่สุด
ของกองทัพเรือไทยเลยก็ว่าได้

มีภัยจากบนฟ้าก็รับมือได้
มาจากพื้นน้ำและใต้น้ำก็รับมือได้
สาเหตุที่เรืออับปางเพราะถูกคลื่นนั้นเนี่ย
พันจ่าเอกอุดมตั้งข้อสงสัย
ท่านยังไม่รู้เลยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
มันยากที่น้ำจะเข้าเรือนอกจากว่า
ส่วนประตูท้ายเรือจะไม่ได้ปิด
คือถ้าปิดประตูสนิททุกบานเนี่ย

นี่พันธาเอกอุดมท่านบอก

ข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม
ดูไงเรื่องที่แบบว่าปิดประตูแล้วเรื่องน้ำเข้า
มันจะไปสอดคล้องกับข่าวก่อนหน้าที่เราเล่าให้ฟัง
ที่พันธาเอกธวัชชัยพูดถึงเรื่องของการปิดประตู
แต่ว่าคุณผู้ชมใดทั้งหมดก็ตาม
ตอนนี้คือนายกเองพลเอกประยุทธ์เองก็สั่งการนะ
ว่าจะต้องมีการตรวจสอบถึงเรื่องสาเหตุ
ท้ายที่สุดแล้วสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
จริงยังมีประเด็นเรื่องการซ่อมบำรุงด้วย
ว่ามีการซ่อมบำรุงตามระยะหรือเปล่า
หรือว่าขาดงบประมาณในการซ่อมแซมหรือเปล่าอย่างไรนะฮะ